มีเรื่องที่น่าตกใจเกิดขึ้นที่จังหวัดเชียงใหม่นะคะ
รับเลี้ยงแมวคือทำทีเป็นคนใจดีอะแต่แมวที่รับเลี้ยงไปเอาไปฆ่าค่ะ
ด้วยวิธีการต่างนานาแล้วอ้างว่าตัวเองเป็นโรคจิต
ควบคุมตัวเองไม่ได้เวลาอาการมันขึ้นเวลาอาการป่วยมันขึ้นแล้ว
จะต้องเนี่ยค่ะก่อเหตุฆ่าแมวแต่นี่เป็นสามตัว
เขาไปช่วยออกมาจากห้องพักผู้ชายคนนี้ได้นะคะ
แล้วข้อมูลน่าตกใจผู้ชายคนนี้เป็นเจ้าหน้าที่ของมหาวิทยาลัยแห่งหนึ่งในเชียงใหม่ด้วยเนี่ยนะคะ
เรื่องนี้กลุ่มคนรักแมวในเชียงใหม่
เขาทราบเรื่องแล้วเขาก็ไปตามหาช่วยกันหาหลักฐานปรากฏชัดเจนว่า
เจ้าหน้าที่มหาวิทยาลัยรายหนึ่งมีพฤติกรรม
ระเวนขอรับแมวจากคนที่ประกาศให้แมวฟรีทางเฟซบุ๊ก
แล้วหลังจากนั้นไม่ได้เอามาเลี้ยงค่ะ
เลี้ยงก็ผ่านไปไม่กี่วันหรอก

ด้วยการถูกทุบตีบ้างด้วยการถูกบีบคอบ้าง
พอคนที่เขาเอาแมวให้ไปเนี่ยบางทีเขาก็จะถามไงแมวเป็นยังไงบ้างคะ
มันดื้อไหมมันกัดไหมอาหารมันเป็นยังไงมีโรคไหม
เขาก็จะตอบไปว่าอ๋อแมวตายแล้วครับเพราะว่ามันกัดกันเอง
แต่ที่น่าตกใจกว่านั้นชายคนนี้หลังจากที่ถูกนำตัวไปที่สถานีตำรวจ
ภูทรภูพิงราชนิเวศอำเภอเมืองเชียงใหม่
เขายอมรับค่ะเขาบอกฆ่าแมวที่รับมาเลี้ยงรวมทั้งหมดสิบสองตัว
นอกจากนี้เขาบอกว่าเขาเป็นโรคจิตโชว์ใบให้แพทย์ดูเลย
เป็นใบนัดจากแพทย์โรงพยาบาลแห่งหนึ่ง
เขาบอกเขาป่วยทางจิตเป็นโรคเครียดตอนนี้ผมพยายามรักษาอยู่
แต่หากมีอาการกำเริบจะควบคุมตัวเองไม่ได้
ที่ต้องฆ่าแมวเขาบอกว่าแมวมันไม่ได้อยู่ดีแล้วผมไปฆ่านะ
เขาบอกว่าเขาถูกกัดแมวมาเลี้ยงไม่เชื่อง
เขาก็เลยบีบคอบางตัวก็ทุบตีบ้างจนตายเนี่ยนะคะ
แล้วเขาก็ขอด้วยตำรวจอย่าดำเนินคดีได้ไหม
สัญญาต่อไปนี้จะไม่ทำแบบนี้อีกแล้วค่ะ
ส่วนสถานที่ที่ใช้ฆ่าแมวนะคะ
ก็เป็นหอพักที่เขาอยู่นั่นแหละในมหาวิทยาลัย
ตำรวจนะคะนำตัวเจ้าหน้าที่มหาวิทยาลัยรายนี้
ดำเนินคดีในข้อหาทารุณกรรมสัตว์
ส่วนพฤติกรรมชอบฆ่าแมว
มาจากอาการป่วยทางจิตหรือเปล่า
อยู่ที่ศาลจะเป็นผู้พิจารณาต่อไป
มันตายไปแล้วคุณตั้งสิบสองตัวน่าสงสารค่ะ